อะข่าวนี้บอกเลยว่า
ต้องโปรยด้วยเสียงเพลง
เรามาพร้อมกับเพลงแล้วนี่มาเลย

มันเกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับ ก็งูไง งูงูงูงู
นี่ชาวนากับงูเห่าหรือเปล่า

เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าภาพนี้จะได้บอกหมดทุกอย่างเลยว่า

เดี๋ยวจะพาไปเจอกับเจ้าน้องงูหลามนะเฮ้ย
ไม่เห่าแล้วหาหลามงูหลามด้วยอะ ใหญ่เท่าขาดิฉันเลยอะ
เริ่มเทิมเลยทีเดียวนะครับเป็นงูหลามเพศมีเพศเมีย
ตัวสีเหลืองเรืองรองตัวนี้แหละครับโอ้โห
เป็นของนางสาวประหยัดเจริญทัพเป็นชาวบ้าน

นี่เขาให้ชื่อเจ้างูตัวนี้ด้วยนะว่าชื่อว่าเจ้านำโชค
ความยาวมากกว่าสามเมตร
หนักเกือบสามสิบกิโลกรัม
ตัวใหญ่กว่าเด็กอีก
คุณประหยัดเขาก็เล่าให้เราฟังนะครับว่า
เจ้านำโชคเนี่ยอย่าไปกลัว

นำโชคตัวนี้ไม่มีนิสัยดุร้ายครับ
แถมมันเชื่องกับคนแปลกหน้าด้วย

ใช่ชอบคอเคลียร์เจ้าของมาก
คือเห็นไม่ได้จะเข้าไปคอเคลียร์
เข้าไปรัดไปม้วน

คือไปคอเคลียร์ด้วยความเชื่องของมัน
ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูภาพบรรยากาศ
เวลามันเข้าไปคลอเคลียร์เจ้านายมันว่ามันเป็นยังไงครับ

รักพี่แล้วจุดจุดจุดแพ้แรงดึงดูดแอบรักแทบหยุดไม่ไหว นึกอยากจะเผยเฉลยความใน จะบอกที่ไรจุดจุดเอาไว้เหมือนเคย โอ้โ ห โอ้โ ห

ว่ากอดกันรักกัน
แต่ต้องบอกนะถ้าใครคนที่กลัวงู จุ๊บหน่อยจุ๊บ

ใช่แต่ว่าคนที่ เขารักไง เออ
เขาบอกเลยนะครับว่าเจ้านำโชคไม่ยอมห่างเจ้าของเลยนะ
แม้ว่าบางทีเจ้าของเขาจะดูไม่ว่างบ้าง
เพราะว่าต้องไปขายของให้กับคนในหมู่บ้าน
มันทำไงรู้ไหม มันเลื้อยตามเลย ยังไง
ล้อเล่นล้อเล่นเพื่อนบ้านเขารู้แล้วก็ลูกค้าเขาก็รู้อยู่
ที่นี่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้ว
เพราะว่าบ้านแห่งนี้เขาอยู่ใกล้กับภูเขา
ก็ภูเขาที่มันสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ไง

ทีนี้แหละมันก็มีงูที่มันเลื้อยหลงมาจากภูเขา

ก็ออกลูกออกหลานมาเป็นตอนนี้
มีแปดตัวแล้วที่เขาเลี้ยงเอาไว้
แต่เขาบอกว่าเจ้านำโชคเนี่ยมันเชื่องที่สุด
ส่วนตัวอื่นจะเชื่องน้อยกว่า
แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันดุร้ายนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาล่ะเป็นงูอะ

ยังไงคุณผู้ชมดูไว้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วก็ถ้าอยากจะเลี้ยงก็ต้องศึกษาหารือ

เขาคือให้กินน่องไก่เดือนละสองกิโลกรัม

ถ้าเกิดมันหิวมันก็เหมือนคนอะ แต่เอาจริงนะคุณเลี้ยงสัตว์เนี่ย

ต้องรู้จักนิสัยใจคอของสัตว์ด้วย

สุนัขยังมีหลากหลายนิสัยหลากหลายอารมณ์

เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่ชอบงู
และอยากไปดูความแปลก ไปกันได้นะครับ
ที่หมู่บ้านเขาภูคาอำเภอหัวหวาย
อำเภอตำบลหัวขวายนะครับ
ของเขายินดีนะที่จะเปิดให้เข้าไปชมกัน

เลื้อยมาหาเราแล้วเลื้อยมาแล้วเลื้อยมา

ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำกับเด็กที่ดูอยู่ด้วย

อันนี้เอามาให้ดูเป็นแบบสีสันน่ารักว่า
คนเขารักการเลี้ยงงูเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน